สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของเกาเหลาอดีตคู่ดูโอขวัญใจวัยรุ่นอย่างโฟมดกันก่อนเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมสาวมดเขาเคยมีการไลน์ไปแล้วก็โทรไปหาสาวโฟเนื่องในวันคล้ายวันเกิด
แต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับ ล่าสุดสาวโฟก็ออกมาเปิดเผยถึงเหตุผลที่ไม่ได้ตอบกลับให้เราได้ทราบกันแล้วค่ะ
ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนถามถึงนะคะสำหรับกรณีของอดีตนักร้องคู่หูดูโอโฟมด
พักหลังค่ะมีข่าวถี่ยิบเลยว่าทั้งคู่นั้นดูไม่ลงรอยกัน
และที่ผ่านมานะคะฝ่ายมดรับว่าเมื่อวันคล้ายวันเกิดของนักร้องสาวรุ่นพี่ได้ส่งคำอวยพรไปทางไลน์
ซึ่งก็ไร้การตอบรับจากฝ่ายนั้นค่ะจึงได้โทรศัพท์ไปหาแต่ก็ไม่มีการรับสายด้วย
และไม่มีการติดต่อกลับจากนักร้องสาวรุ่นพี่
ล่าสุดโฟก็ออกมายอมรับว่าไม่แน่ใจเรื่องการติดต่อกันนะคะ
แต่ว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ผิดใจกัน
ส่วนวันเกิดของสาวโฟนั้นอาจจะยุ่งก็เลยไม่เห็นข้อความหรือว่าสายโทรศัพท์ของใคร
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ซีเรียสกับประเด็นเกาเหลาที่เกิดขึ้น
เพราะถึงยังไงก็ยังร่วมงานแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ตามปกติค่ะ
เพราะว่าช่วงวันเกิดเนอะทุกคนก็ต้องส่งต้องอะไรมาอยู่แล้ว
ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเราหล่นหายหรืออะไรไปหรือเปล่าอะค่ะ
โฟว่ากระแสที่เออทะเลาะกันไม่ถูกกันโฟว่ามันมีตั้งแต่เด็กแล้วโฟว่าแฟ
คงเข้าใจคงเข้าใจแล้วก็ทุกวันนี้โฟก็ยังเป็นเป็นโฟอยู่เหมือนเดิมที่ ทำอะไรก็แล้ว
แต่ก็ตรงไปตรงมาชอบบอกชอบไม่ชอบบอกไม่ชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนที่ติดตามโฟมาตั้งแต่แรกก็น่าจะรู้ว่าเป็นยังไง